รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาชื่นชมนะคะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลย
ที่ได้ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์จนทำให้ประเทศไทย
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทำงานด้วยความเต็มใจ
คืออยากจะแก้ไขปัญหานี้จริงไม่ได้ถูกบีบ
ไม่ได้ถูกบังคับจากต่างชาติค่ะ
เราไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ ถามเรื่องที่สหรัฐลดลำดับให้เป็น tier สองอะค่ะ แต่ว่าทางทูตสหรัฐนี่เขาก็บอกว่าการทำงานของไทยนี่ยังไม่เข้าขั้นมาตรฐานขั้นต่ำอะค่ะ แล้วเขาแล้วเขาเขาให้เป็น tier สองเปล่าล่ะ เขาให้แต่หมายว่าเป็นความเห็นตรงนี้เหมือน
ความเห็นคนคนหนึ่งก็เดี๋ยวสนใจอะไรหรอก ก็เราก็ทำต่อไง ผมบอกแล้วไง ผมไม่ได้ทำเพื่อใคร ผมไม่ได้ทำเพราะเขาต้องบังคับ ผมให้ทำ
ผมเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำอยู่แล้ว

ทำไมจะต้องทำตามโน่นนี่ล่ะ
เราก็เอาหลักการมาแล้วมาดูระบบพร่องตรงไหน

ทำไมต้องให้ใครมาบังคับไม่บังคับก็ต้องทำ
นี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องทำแบบนี้
เช่นเดียวกันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ที่ได้ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่ช่วยทำให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา
ปรับอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์
ข้าราชการทุกคนประชาชนทุกคนหรือว่า ฝ่ายผู้ผู้ประกอบการทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการนะ ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น พวกค้ามนุษย์แล้วก็ ไอ ยู ยู หรือว่าจะเป็น ไอ เค โอ นะ เอฟ เอ เอ อี เอส เอ ทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องดำเนินการนะครับช่วยกันในภาพรวมทั้งหมด ด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีพอใจ

ทำให้เห็นว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเห็นความพยายาม

และชื่นชมผู้อยู่เบื้องหลังผลงานนี้ทุกระดับ
พร้อมยืนยันว่าเดินหน้าสู่เป้าหมายสูงสุด
คือการดำเนินการที่สอดคล้องกับมาตรฐานขั้นต่ำ
ตามกฎหมายของสหรัฐและมาตรฐานของสากล
ด้านในแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ก็ระบุนะคะว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่รัฐบาลเล็งเห็นปัญหา
และได้ใช้อำนาจที่มีจัดการปราบรามผู้กระทำความผิดอย่างจริงจัง
แต่จุดสำคัญก็คือเมื่อเน้นปราบรามแล้วต้องเน้นป้องกันด้วยค่ะ
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งนำข้าราชการที่ร่วมกระทำความผิด
เรื่องของการค้ามนุษย์มาลงโทษ
เพราะว่าจะยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือ
ที่ไทยจริงจังแก้ไขปัญหาในทุกมิติ